อยากไปใช่ไหมคะกรมทรัพยากรธรณี
ชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวทิพย์กับอุทยานธรณีโลกสตูน
บอกเลยน่าสนใจมากรายละเอียดจะเป็นยังไง
ติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
คุณผู้ชมมาเลยจ้ากรมทรัพยากรธรณี
เตรียมจัดงานมหากรรมเปิดโลกธรณีวิทยา
เพื่อการท่องเที่ยวกิจกรรมเที่ยวทิพย์
อุทยานธรณีโรคธรณีโลกสตูน
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะเขามีชื่อภาษาอังกฤษว่า
ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ กันยายนนี้
จัดเต็มกันไปเลยกับ หก เส้นทางท่องเที่ยวเสมือนจริง
กับอุทยานธรณีโลกสตูน
อุทยานธรณีหนึ่งเดียวของไทย
แล้วก็ชวนให้ย้อนอดีตท่องโลกบรรพการ
กับธรณีอุทยานธรณีทั่วประเทศ

เขาบอกว่าเพื่อหวังว่าจะให้คุณผู้ชมได้รับความผ่อนคลาย
จากการไปสัมผัสธรรมชาติผ่านการท่องเที่ยวที่เสมือนจริง
เนื่องจากว่าดิฉันว่าหลายคนคิดถึงการเดินทางไปท่องเที่ยว

คือสตูนเป็นจังหวัดที่แบบคุณสามารถ
นั่งเรือไปเกาะไปทะเลต่างได้
แล้วคุณจะได้รับความรู้ความเข้าใจในวิวั
นาการของโลกจากหลักฐานทางธรณีวิทยาและนิเวศวิทยาด้วย
ไปเที่ยวได้ความรู้ด้วยนะแล้วนอกจากนี้ภายในงาน
ยังมีการนำเสนอผลงานด้านการบริหารจัดการอุทยานธรณี
ผู้เชี่ยวชาญระดับโลกและระดับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก
พร้อมการนำเสนอผลงานความก้าวหน้าของอุทยานธรณีโลกสตูน
เชื่อมโยงสู่อุทยานธรณีในประเทศไทยแห่งอื่นเพื่อต่อยอดอะไร
แนวคิดในการบริหารจัดการอุทยานธรณีในระดับภูมิภาค
เพราะว่าจริงในประเทศไทยของเรามีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจเยอะ
สำหรับมหากรรมเปิดโลกธรณีวิทยาเพื่อการท่องเที่ยวอุทยานธรณีโลกสตูลนะคะ
จากห้าร้อยล้านปีสู่ขุนคีรียิ่งใหญ่
พร้อมเปิดให้คุณผู้ชมที่สนใจลงทะเบียนออนไลน์นะ
แกนแล้วลงทะเบียนดูนะคะคุณจะได้เหมือนแบบไปสัมผัสการเดินทางที่เขาบอก
เสมือนจริงมากแล้วคุณจะได้ชม
วิวทิวทัศน์บรรยากาศที่มันหลากหลายแง่มุมมากกว่าด้วยตา